ก็คือเรื่องของการซุกไอซ์ในขนมหวาน
ก็คือข้าวเหนียวกับขนุน
เป็นการซุกนะคะเป็นคำขอร้องจากพระที่เพิ่งจะบวชใหม่
บวชเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเข้าพรรษาในจังหวัดชนบุรี
แต่ว่าทีนี้ตัวเองยังเลิกยาบ้าไม่ได้
ก็เลยวานให้เพื่อนเอายาเสพติดก็คือไอซ์
ซุกเข้ามาในของหวานเนี่ยขนมหวานมาใส่บาทให้หน่อย

ตำรวจเขาสืบมาแล้วก็รู้ถึงเรื่องนี้
แล้วถามว่าทำไมถึงต้องมาซุกยาไอซ์แล้วก็มาฉันกันแบบนี้
เขาบอกว่าจะได้มีแรงไงจะได้กระปรี้กระเป๋าไง

แล้วสุดท้ายคือมันไม่ใช่ไงมันคือยาเสพติดไง

ค่ะก็คือพระสงฆ์ต้องตื่นมาทำวัดตั้งแต่เช้านะตั้งแต่ตี๓
แล้วก็ต้องกวาดลานวัดอะไรอื่นบอกไม่มีแรงเนี่ยนะคะ
ตำรวจเขาสืบมาแล้วก็คือตำรวจสพนาจอมเทียน
และนายสุพศอินแย้มเป็นผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียน

ร่วมกันไปจับกลุ่มพระประวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปี
นอกจากนี้ก็มีวัยรุ่นชายอีกสองคนนะคะอายุแค่สิบเก้ากับสิบห้าปีเอง
มั่วสุมกันอยู่ในกุฏิวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดชื่อดังด้วย
ได้ของกลางเป็นอุปกรณ์การเสพยาเสพติดนะคะเรื่องนี้เนี่ยทราบมา
เพราะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนว่าพระประวิทย์มีพฤติกรรม
กุฏิเป็นสถานที่มั่วสุมกับวัยรุ่น
สร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญให้กับพระรูปอื่น
ภายในวัดก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาจับกลุ่ม
พระประวิทย์สารภาพว่าบวชเมื่อช่วงก่อนเข้าพรรษา
ตั้งใจว่าจะทดแทนคุณบิดามันดา
ซึ่งก่อนจับกลุ่มได้ให้เพื่อนชื่อในเอ็มเนี่ยนะคะ
เอาข้าวเหนียวขนุนยัดไส้ด้วยไอซ์สี่ชิ้น
มาถวายเพื่อฉันเป็นพัฒนาหารเพล
จากเดิมพระประวิทย์ก่อนที่จะมาบวช
ก็ติดยาเสพติดก็คือไอซ์อยู่แล้ว

คือเผาให้มันเป็นควันขึ้นมาแล้วก็ดูดเอาควันเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้สิ

เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นไปมันจะมีอุปกรณ์การเสพทันที
มันจะทิ้งหลักฐานไว้ให้ทันทีเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นกินใช้คำว่ากินเลย
ก็คือการกินเข้าไปเคี้ยวกรุบนี่แหละ
พระประวิทย์บอกว่าตอนแรกที่กินกับข้าวเหนียวขนุน

มีวิธีการเติมกะทิเข้าไป
พระประวิทย์บอกรสชาติมันกลมกล่อมขึ้น

ก็เลยใช้วิธีนี้แหละเป็นประจำ
ให้เพื่อนเอาขนมลักษณะแบบนี้เอามาให้

หน้าตาน่าทานมากเลยอะ เนี่ย
เขาเรียกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม
ข้างในมีไอซ์มียาเสพติดด้วย

บางครั้งเอามาส่งที่กุฏิเลยก็มี
ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนจากการเสพ

บอกไปแล้วบอกว่าไม่อยากจะทิ้งหลักฐานเอาไว้นะคะ

ระหว่างพระกับยาเสพติด

อยู่ในพื้นที่นาจอมเทียนสัตหีบชนบุรี
ทีนี้อีกหนึ่งคดี ลักษณะคล้ายๆกันก็คือพระกับยาเสพติดตำรวจสภ.ตะกั่วทุ่งควบคุมตัวพระเจษฎาอายุ ยี่สิบสาม ปี
นายเจษดาและนายแดงนักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งพร้อมของกลาง

หลังถูกจับกลุ่มได้ภายในกุฏิ
วัดสุวรรณคูหาในอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาค่ะ

มีวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมที่วัดบ่อยครั้ง

ไปพบพระเจษดากับนักศึกษาชาย

แล้วก็มียาบ้าวางอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือ

ปรากฏว่าปัสสาวะสีม่วงทั้งสองคนเลย
เจ้าหน้าที่นิมนต์พระเจษดาไปศึกนะคะ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหามียาบ้าไว้ในครอบครอง
โดยผิดกฎหมายก็จะประสานอาจารย์
มารับตัวนักศึกษาคนที่ถูกแจ้งความเหมือนกัน

เข้าสู่กระบวนการบำบัดผู้ติดยาเสพติดต่อไปค่ะ